วันจันนี้แล้วค่ะจันทร์ที่หนึ่งพฤศจิกายน
เป็นวันแรกที่เราเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวจาก สี่สิบหก ประเทศนะคะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมฟังเงื่อนไขของแต่ละพื้นที่ให้ดี
รวมถึงกาดห้ามตกด้วยนะคะโดยเฉพาะการคาดการณ์การแพร่ระบาด
หลังจากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนไปนะคะฟังกันนะคะ
การประชุมสอบคอเมื่อวานนี้มีมติปรับสีพื้นที่ใหม่ก่อนนะคะ
เหลือเพียงเจ็ดจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มประกอบด้วยสงขลายะลา
ปัตตานีนราธิวาสนครศรีธรรมราชตากและจันทบุรีค่ะ
จังหวัดที่เอ่ยไปทั้งหมดนี้ยังคงการบังคับใช้เคอร์ฟิลล์
ห้าทุ่มถึงตีสาม นอกจากนี้ค่ะพื้นที่ที่เป็นสีใหม่ล่าสุด
สีฟ้าด้านล่างสุดมีสี่จังหวัดค่ะ
เป็นจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวกรุงเทพภูเก็ต
กระบี่และพังงา ทีนี้หลังจากเปิดประเทศแล้ว
หลายคนนะเขาก็คิดถึงเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด
โคศกสวบคเปิดเผยค่ะ
กรมควบคุมโรคคาดการณ์สถานการณ์การแพร่ระบาดหลังเปิดประเทศเป็นแบบนี้นะคะ
จะเห็นผลภายในหนึ่งสัปดาห์เลยอะ
และสถานการณ์ที่หนักที่สุด
หากไม่มีการป้องกันไม่มีมาตรการควบคุมโรคใด
จะทำให้การติดเชื้อพุ่งไปสูงถึง สามหมื่นห้าพัน คนต่อวันในช่วงปลายเดือนธันวาคม
ขอให้ทุกคนร่วมมือกันรักษามาตรการทางสาธารณสุขของตัวเองนะคะ
โศกสบคเปิดเผยว่าสบคเองยังคงเห็นชอบให้พื้นที่สีฟ้าสี่จังหวัด
สามารถกินสามารถดื่มในร้านได้
แต่กรทมต้องรอผู้ว่าก่อนนะคะกำหนดมาตรการออกมา
ขณะที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมค่ะระบุว่า
ก็เป็นห่วงค่ะกลัวว่าคนกรุงเทพจะกาดตก
ดังนั้นจะต้องพิจารณาอย่างรอบครอบเพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดกลับมาเป็นอีก
อย่างไรก็ตามนะคะหากมีการอนุญาตให้ขายแอลกอฮอล์จริง
ก็คงจะได้เฉพาะโรงแรมและเป็นโรงแรมที่ได้รับการอนุญาต
ขณะที่นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
นายกอนุมัติให้สามารถจัดงานประเพณีลอยกระทงได้ในปีนี้
แต่ว่าจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยโคม
การเล่นดอกไม้ไฟพลุประทัด นอกจากนี้รณรงค์ลอยกระทงปลอดเหล้า
และผู้จัดงานจะต้องเพิ่มมาตรการค่ะเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจความพร้อมก่อนงานหนึ่งวัน
หากพบว่าไม่มีความพร้อมงานจะไม่ได้จัดนะคะ
ส่วนเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบ
การห้ามชุมนุมการทำกิจกรรมการมั่วสุม

โดยกำหนดห้ามไม่ให้มีการมั่วสุมในลักษณะที่ไปเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค
หรือการกระทำอันเป็นการฉวยโอกาสซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชนทั่วราชอาณาจักรค่ะ
พื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวห้ามไม่ให้มีการชุมนุม
หรือการทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ของโรคเว้นแต่กรณีได้รับอนุญาต
ฝ่าฝืนระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับมีผลบังคับใช้หนึ่งพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปค่ะ
อ่านทั้งหมดไปแล้วเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเน้นย้ำ
แต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะหลังจากที่อ่านไปอู้กินดื่มได้สี่จังหวัด
ภูเก็ตพังงากระบี่กรุงเทพ เตรียมเลยจะกินเลย ค่ะ อ้อ
กรุงเทพเขาก็บอกแล้วไงคะอาจจะเป็นเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น
ไม่ใช่กินได้ทั้งหมดทั้งจังหวัดนี้นะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดดูกันหน่อยค่ะ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อ เก้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ ราย ผู้ติดเชื้อในประเทศ เก้าพันเก้าสิบเอ็ด
เรือนจำหนึ่งร้อยยี่สิบหกติดเชื้อจากต่างประเทศเจ็ดรายค่ะ
ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยมากกว่า หนึ่งล้านเก้าแสนราย
ผู้เสียชีวิตวันนี้ แปดสิบแปด ศพ ผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ศพ
ป่วยกลับบ้านได้แล้วหายป่วยกลับบ้านได้แล้ว แปดพันสามร้อยห้า รายค่ะ
ต้องช่วยกันจริงๆนะคะ ถ้าปีนี้ยังอยากให้มีงานเขาดาวเนี่ย
คือมันอย่างที่บอกว่าเปิดหนึ่งพฤศจิกายนมันประเมินได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น
คือถ้าเรายังไม่ช่วยกันไม่ป้องกันนะคะ
วัคซีนแล้วยังติดได้ยังแพร่เชื้อได้อันนี้อย่าลืม
ต้องช่วยกันจริง งานลอยกระทงอาจจะสามารถประเมินได้จากงานลอยกระทงก็ได้
เพราะว่ารักษณะคล้ายกันก็คือมีการรวมกลุ่มของคนนะคะ